ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าว

จะดีใจอะไรนักหนาเราก็ยังคงมาเจอกันทุกวันเหมือนเดิมนั่นแหละ

เจอกันในวันศุกร์แบบนี้เรื่องราวดีก็มีให้ได้ติดตามการเจอกับผม
ชนะและคุณชิสาส่วนน้องจูด้งเขาเนี่ยไปสะบัด
สะบัดทั่วไทยอย่างเดียวมันไม่พอแล้วสำหรับเขา
เขาบอกว่าจะไปสะบัดทั่วโลกเลย
นะไปจักรวาลก็มีเหมือนกันแต่ยังไงได้เจอเขาแน่
หนุ่มคนนี้พลังเยอะเหลือเกินเขายังมีเรื่องราวดีมาฝากเราค่ะ
ส่วนเราสองคนก็มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมเรื่องแรกเป็นการเตือนภัยกันเลยดีกว่านะ ดีครับ
เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยอาการท่าทางแปลก
ไปยืนคุยยืนทะเลาะกับเงา เงาเงาอะไร เงาปริศนาซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเงาของเธอหรือเป็นเงาของใคร งั้นไปดู
ไปดูกันดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
แล้วดูสิเหมือนยืนบ่นยืนด่า

นั่นน่ะสิแต่เราไม่เห็นคู่กรณีที่คุณป้าเขาคุยด้วยเลย อ้าวเวรกรรม

หรือเธอกำลังด่ากำลังคุยอยู่กับ

ช่วยดูหน่อยค่ะ คือคลิปเนี้ยนะคะเกิดขึ้นเมื่อประมาณสี่ทุ่มของวันที่ยี่สิบสาม ครับ
พฤศจิกายนมีคนถ่ายคลิปนี้ไว้ได้ลักษณะก็คือมีผู้หญิงคนนึงนะคะ
คุยอยู่กับเงามืดที่อยู่ภายในบริเวณหน้าอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งค่ะ
แต่ดูแล้วเหมือนจะคุยกันไม่เข้าใจเธอก็ดูโวยวายแล้วก็มีการหยิบขวดปลาใส่กระจก
ประตูกระจกอะเสียหายเลยค่ะผู้สื่อข่าวเลยลงพื้นที่นะคะ
ไปหาผู้ที่ดูแลอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ค่ะนั่นก็คืออพาร์ตเมนต์มูนเซอร์
ตั้งอยู่ภายในซอยสิบเจ็ดเฉลิมพระเกียรติถนนพัทยาสายสามหมู่สิบ
ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะเนี่ย นี่นี่ตรงนี้
ไปคุยกับนายธีรโชติเทพมณีอายุยี่สิบสามปีนะ ครับ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณสัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปี
รูปร่างทุ่มหน่อยสูงประมาณ๑หกสิบเซนติเมตร
เสื้อลายขวางสีเขียวดำกางเกงยีนขาสั้นรองเท้าแตะ
แล้วก็สะพายกระเป๋าสีดำด้วย อะนั่นคือรูปภัณฑ์สันธารของคนนั้นนะ
แล้วก็นี่ดูจากวงจรปิดเลยนะคะ เดินมาแล้วก็ใช้ขวดเบียร์เนี่ยปาใส่ประตูกระจก โอ้นี่ไง
โอ้นี่ก็ทำให้คนแถวนั้นเขาแตกตื่นก็เลยต้องมา ถ่ายคลิปไงว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น ใช่
แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะเธอเนี่ยยังแงนหน้ามองไปบนระเบียงห้องพักชั้นสอง
ชี้มือส่งเสียงเอะอะโวยวายเหมือนด่าใคร
ซึ่งบนนั้น อ้าว ไม่มีใครอยู่ งงไปหมด
งานนี้ค่ะเจ้าของคลิปคือนางสาวปียนุษย์สมบูรณ์นะคะ
นอนเล่นอยู่ภายในร้านนะได้ยินเสียงกระจกแตกดังสนั่นเลยค่ะ
เลยวิ่งออกมาดูนะคะแต่ก็ไม่เห็นว่า
ผู้หญิงคนนี้จะทะเลาะกับใครหรือคุยกับใคร

เดี๋ยวให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ทำให้เกิดความเสียหายไง

ไม่ว่าจะมีอาการทางจิตอะไรยังไงก็ต้องไปไล่เช็คดู
แต่ทำข้าวของเขาเสียหายก็ต้องมาชดใช้กันนะ
เนี่ยค่ะกระจกแตกเลยอะอืม
อีกหนึ่งเรื่องเขาว่ากันว่าเป็นปัญหาสุดคลาสสิก
ในหมู่บ้านเขาก็อยู่กันหลายคนถูกไหมค่ะเรื่องที่จอดรถ

ปัญหาสุดคลาสสิกมักจะเกิดขึ้นเป็นประจำและมันเกิดขึ้นอีกแล้ว
เรื่องของการจอดรถหน้าบ้านของอีกหลังหนึ่ง
แต่อีกหลังนึงบอกไม่ยอมเธอมาจอดได้ไง

ว่าจอดแป๊บเดียวเดี๋ยวกำลังจะเอารถเข้าบ้านแล้ว
สุดท้ายถกเถียงกันครับ

ฟังแล้วอาจจะจับใจความได้นิดหน่อย
แต่อย่างนี้ละกันฟังผมเล่าไปแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะ
เล่าให้ฟังก่อนฮะว่าคลิปนี้เราได้มาจากรถที่เขาไปจอดไว้ที่หน้าบ้านของบ้าน
คนอื่นที่จะถอยเข้ารถถอยรถเข้าบ้านตัวเองนะ ค่ะ
คือเจ้าของคลิปเนี่ยเขาเอามาโพสต์เอาไว้แล้วก็เล่าถึงเหตุการณ์ว่าที่กำลังพูดพูดพูดคุยคุยคุยอยู่เนี่ยเหมือนถกเถียงกันเนี่ย
คือเรื่องของเรื่องเจ้าของคลิปเขาเอารถไปจอดเอาไว้ที่หน้าบ้านของลูกศรสีเขียวเห็นไหม ค่ะ

ซึ่งการไปจอดรถหน้าบ้านของเพื่อนบ้านโอเคเธอรู้มันผิดแต่เธอไม่ได้บอกว่าจะจอดนาน
จอดแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวเดินลงมาเพื่อเปิดประตูรั้วของบ้านตัวเอง
แล้วก็จะ ถอยรถเข้าสู่บ้านของตัวเธอเอง
คือมันเป็นช่วงเวลาแป๊บเดียวเธอบอกอย่างนั้นนะเจ้าของคลิปนะ
แต่อย่างนี้ฮะตัวฝั่งเจ้าของบ้านที่เขา มีรถจอดอยู่ด้านในนะเห็นไหม
แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยต่อให้คุณจอดรถแป๊บเดียวหน้าบ้านก็ไม่ได้ ไม่ยอมแค่วินาทีเดียวก็ไม่ยอม
ก็เลยออกมาพูดคุยถกเถียงกันในลักษณะแบบนี้
มีแฮชแท็กอะไรนะปะป่วยก็พบแพทย์เถอะคุณเพื่อนบ้านดูเป็นปัญหา
เขาพิมพ์ขึ้นมาเองนะอันนี้เราไม่ได้ไปปักปำอะไรใครนะ
แต่ด้วยความที่ว่าพอคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปหลายคนก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้ชาวเน็ตเขาเข้าใจได้นะ
แน่นอนฮะมีไปทางตำหนิฝั่งเพื่อนบ้านบ้างล่ะ
บอกว่าเอ๊ะเขาจอดแป๊บเดียวทำไมไม่มีน้ำใจให้เลย
แต่บางคนก็ไปคอมเมนต์ว่าเฮ้ยคุณรอฟังรอดูความทั้งสองข้างก่อน
คือถ้าสมมุติว่าจอดแป๊บเดียวเนี่ยแล้วมันมีปัญหาเนี่ย
มันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่หรือว่าจริงแล้วเคยมีปัญหาก่อนหน้านี้มาก่อน
ใช่พอมามีการจอดอีกครั้งนึงเนี่ยก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา
ซึ่งเราไม่รู้ข้อมูลตรงนั้นเราก็ไม่สามารถฟันทงได้ว่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรกันแน่
ดูแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายอย่างที่ผมบอก
แต่เอาจริงการอยู่ร่วมด้วยกันเป็นเพื่อนบ้านกัน
ถ้าเป็นไปได้นะสมมุตินะถ้าเป็นไปได้มีน้ำใจให้กันและกัน

ถูกต้องแล้วเพราะว่าไม่จะเป็นหมู่บ้านเป็นทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมบ้านจัดสรรอะไร

มันต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่แล้วนะคะ
มันไม่ต้องแบบว่ามีปัญหากันแล้วให้มันเป็นเรื่องบานปลาย

เอาล่ะมาดูถึงเรื่องราวของเด็กวัยรุ่น
คราวนี้ไม่ได้ตีกันนะแต่มาประท้วง

ท้วงเพื่อที่อยากจะไปเรียนออนไซต์
ไม่อยากเรียนออนไลน์แล้วอาจารย์

ผมพันตำรวจโทปิติพัฒน์อัครวัฒน์รองกับปสนปทุมวันนะครับสิ่งที่ท่าน
ทำอยู่ขณะนี้นะครับเป็นความผิดตามพรบชุมนุม
สาธารณะพศสองห้าห้าแปดนะครับ ท่านไม่ได้ขอการชุมนุมนะครับ กับสอนอท้องที่นะครับก่อนชุมนุมยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ การกระทำของท่าน นะครับท่าน ไม่ควรลงถนนขออนุญาตอย่าลงถนนผมกำลังคุยให้อยู่แต่ทำแบบนี้ไม่ถูกนะครับ โอ้โห

ประท้วงเพื่อจะขอมาเรียนที่สถาบัน
แล้วจุดนี้คือกลางเมืองนะมาบุญครองค่ะ
ตรงนั้นนะคะคือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตอุเทรนถวาย
น้องเนี่ยบอกว่าไม่อยาก
เรียนแล้วออนไลน์อยากจะมาเรียนที่สถาบันจะได้มาเจออาจารย์เจอเพื่อน แต่พอไม่ได้มีการมาเรียนเยอะๆแบบนี้เลยมาประท้วงกัน ครับ
แต่ปัญหาคือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะสนปทุมวันบอกว่าไม่ได้ขออนุญาตชุมนุมก่อนก็เลยทำให้เกิดโกลาหลขึ้น
เรื่องการที่จะมาประท้วงชุมนุมกันเนี่ยมันก็จะมีกฎหมายแยกย่อยออกไปนะ
ใช่ค่ะก็ต้องขออนุญาตแหละถ้าพูดตามกฎตามระเบียบ
ก็ไม่ใช่ว่าจะลงไปชุมนุมกันได้เลยเขาก็จะมีพื้นที่มีภาคส่วนที่จะจัดให้สำหรับการชุมนุมโดยเฉพาะ ค่ะ
ซึ่งนักเรียนนักศึกษาของที่นี่เขาก็มารวมตัวกันกว่า สี่ร้อย คนนะคะแล้วก็รวมตัวกันที่บริเวณหน้าห้างมาบุญครอง
สี่แยกประทุมวันแล้วก็จะเคลื่อนขบวนไปยังหน้ามหาวิทยาลัย
ถือป้ายประท้วงผู้บริหารนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมว่ากันไปเลยเขาประท้วงตามความคิดเห็นตามมุมมองของเขา
ซึ่งในขณะที่ประท้วงเนี่ยก็มีตำรวจจากสนปทุมวันเจ้าของพื้นที่มาดูแลเหตุการณ์นะคะ
แล้วก็ประสานตัวแทนมาเจรจากับผู้บริหาร
งั้นอยากรู้สาเหตุจริงที่มาประท้วงเพราะอะไรครับคุณชิสา
นักศึกษาชั้นปีหนึ่งบอกเลยว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรียนเรียนออนไลน์แล้วมันทำให้ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่อง
น้องเองก็จ่ายค่าเทอมเทอมละเก้าพันบาทถึงหมื่นห้าพันบาท
เรียนไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจและรู้สึกว่าไม่ยุติธรรม
หรือต้องเห็นจริงต้องฝึกปฏิบัติจริงหรือบางทีไม่เข้าใจจริงอยากจะมาเจออาจารย์

ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทองภูลทาสีเพชรคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์
ก็ออกมาชี้แจงมา เจรจากับตัวแทนนักศึกษานะคะ อืม
โดยบอกว่าที่ทางสถาบันต้องให้เรียนออนไลน์เนี่ยนะคะ
ก็เพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของนักศึกษา
แต่ถ้าหากว่าใครต้องการเข้ามาเรียนเนี่ยทำเรื่องเข้ามาได้
แต่ต้องปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับของสถาบัน

พอพูดแบบนั้นนักศึกษายิ่งไม่พอใจโวยวายใหญ่เลยค่ะ
เออ พวกนักศึกษาที่มานะอาจารย์เขามาที่เนี่ยเขามีความสุขมีอาจารย์คนเดียวไม่มีความสุข ไม่ใช่ อยากอยากสรุปอย่างนั้น ที่นี่ที่นี่ใครอยากเข้าวิทยาลัยบ้างครับมหาวิทยาลัยบ้างครับ เขาอยากเข้ามาเรียนมีความสุขครับแต่คนไม่มีความสุขคือใครอะ โอ้
เอาเดี๋ยวเหตุการณ์มันจะบานปลายใหญ่โตนะคุณชิสา

ก็ต้องเจรจากันด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยนะคะสุดท้ายนะคะสถาบันยอมยกเลิกคำสั่งนะคะ
ในเรื่องของให้นักศึกษามาเรียนออนไลน์นะคะแล้วก็ทำให้น้องทุกคนเนี่ย
ก็พอใจยุติกิจกรรมแล้วก็แยกย้ายกันกลับ
ก็สรุปคือให้เด็กปีหนึ่งเลิกเรียนออนไลน์แล้วมาเรียนออนไซต์ก็คือมาเรียนที่สถาบัน
ตามความต้องการของน้อง ยี่สิบแปดพฤศจิกายนดีนะก็ในมองมองที่ว่าเด็กสนใจรักเรียน
อยากจะมาพบปากกันก็เป็นมุมมองที่ดีแต่ก็ต้องมองในมุมของอาจารย์เขา
เขาอาจจะมองในเรื่องของความแออัดไหมในเรื่องของความปลอดภัยอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องไปลองฟังอาจารย์เขาดูเขาก็คงมีเหตุผลของเขาเหมือนกัน
แต่ถ้าหากอาจารย์อนุญาตให้มาเรียนแล้วก็ให้ตั้งใจเรียน ตามนั้นเลย ก็ตามนั้นละกัน คุณผู้ชมครับ
ในกระแสโซเชียลมันมีข่าวปลอมออกมาฮะเรื่องของธนบัตรที่ระลึก มีข่าวบอกมาว่า
ธนบัตรที่ระลึกอย่าไปใช้นะมันไม่สามารถเอาไปใช้ชำระหนี้ตามกฎหมายได้
จริงหรือเปล่าไปดูกันหน่อยครับ แต่บอกตรงนะไอ้เรื่องนี้หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ
เพราะว่าไอ้ธนบัตรที่ออกมาเป็นแบบเฉพาะกิจเป็นธนบัตรที่ระลึกน่ะ ที่ระลึก
คุณผู้ชมมันสามารถใช้ได้ตามจำนวนเงินในนั้นเลยคือมันมีข่าวเกี่ยวกับธนบัตร
ที่ระลึกเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษที่กำลังจะออกมาเนี่ย
แล้วมันมีข่าวปลอมออกมาแบบนี้ไงว่าไม่สามารถเอาไปใช้หนี้ได้
ไม่สามารถเอาไปใช้ได้ตามจำนวนเงินในธนบัตร
สมมุติแบงค์พันธุ์ก็คือไม่สามารถใช้ได้ครบพัน
มันไม่จริงมัน ใช้ได้แต่เอาจริงๆเวลาไปซื้อขายกันอะอ๋อ ค่ะ
ธนบัตรแบบนี้เขาไม่ได้ขายกันในราคานั้นหรอก
เพราะมันเป็นธนบัตรที่ ออกมาพิเศษจำนวนจำกัดในวาระพิเศษ
เพราะฉะนั้นอาจจะมีราคาสูงกว่าด้วยซ้ำไป
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ข่าวปลอมแบบนี้ออกมาก็อย่าไปแชร์กันเลย
แต่ผมเชื่อว่าคนที่เขาเก็บสะสมธนบัตรพวกนี้เขารู้อยู่แล้ว
แล้วเขาไม่ได้ออกมาใช้หรอกส่วนใหญ่ได้ไปเก็บไว้ไม่ได้อยู่ในกระเป๋าตังค์
ถูกต้องแทบจะไม่ได้ออกมาใช้เลย
ถูกค่ะคนสะสมก็จะรู้กันตรงนี้นะคะ
เมื่อก่อนเนี่ยนะคะคุณอาจจะต้องผูกบัญชีกับกรุงไทยเพื่อรับเงิน
แต่ต่อไปไม่ต้องแล้วนะธนาคารไหนก็รับเงินได้แล้วค่ะ
อ่าข่าวดีข่าวดีสะดวกรับเงินไวรับ
จังเลยได้รับเงินจากล้านบาท
แต่ยังไม่ถูกรางวัลสักที

แต่เมื่อไหร่ล่ะถึงจะได้

สำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาลออกมาบอกว่า
ใครที่ถูกรางวัลสลากดิจิทัลผ่านแอปเป่าตังค์อันนี้นะคะ
ไม่จำเป็นต้องผูกบัญชีกับธนาคารกรุงไทยเท่านั้นแล้วนะ
เพราะหลังจากงวดวันที่สิบหกธันวาคมนี้เป็นต้นไป
ใครที่ถูกรางวัลสามารถรับเงินโอนเข้าบัญชีได้ทุกธนาคาร
และในอนาคตอันใกล้ค่ะหากผู้ถูกรางวัลสลากดิจิทัล
ไม่ได้ทำรายการเลือกรับเงินรางวัลในงวดนั้น
ถ้าหากพ้นสิบห้าวันไปแล้วเนี่ย
ระบบจะโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีโดยอัตโนมัติ

ถูกก็รอรับตังค์อย่างเดียว ถูกต้อง
คือบางคนลืมเช็คไงนะคะ
แล้วพอลืมเช็คก็ลืมไปขึ้นเงินก็อาจจะชวดเงินได้
อันนี้ขออีกนิดเดียวคุณชิสา
หลายคนถูกรางวัลจากสลากที่ซื้อสลากเป็นใบนั่นแหละ
ค่ะแล้วไม่ได้เอาไปขึ้นเงิน
เขาบอกว่าปีปีนึงน่ะรวมแล้วเป็นล้านนะ

บางคนลืมบ้างบางคนไม่รู้บ้างทำหายบ้าง
ถูกต้องรวมไปถึงคนที่ซื้อสลากดิจิทัลด้วย

ส่วนงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ค่ะ
สำนักงานสลากออกสลากสัญจรที่ลำปาง
ชาวลำปางเชิญไปชมการออกรางวัลได้นะคะที่หอประชุมจังหวัดลำปางค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการลุ้นรางวัล เหมือนไปออกคอนเสิร์ตเลยเนอะ
ตามติดไปแฟนคลับมีเยอะนะคนที่อยากจะไปเห็นบรรยากาศจริง
ว่าเขาทำโปร่งใสและยุติธรรมยังไงนะส่วนอีกเรื่องหนึ่งอยากจะอัปเดตกันหน่อยเนาะว่า
ราคาเนื้อหมูเนี่ยมันก็ขยับราคา ขึ้นขยับราคาลงก็มีเหมือนกันนะคะ นี่นี่นี่ ครับ
จากราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่บาทตอนนี้เป็นหนึ่งร้อยสิบสองบาทแล้วนะคะ
ส่วนหมูเนื้อแดงกิโลกรัมละสองร้อยบาทหมูสามชั้นกิโลกรัมละสองร้อยยี่สิบบาท
สันในสันนอกกิโลกรัมละสองร้อยบาทหมูบดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบถึงสองร้อยบาทนะคะ
เขียงหมูบอกว่าราคาหมูขยับวันละ หนึ่งถึงสอง บาท อ่า
มันจะขยับแบบนี้ไปเรื่อยจนกว่าจะเป็นถึงช่วงปีใหม่
ปีใหม่น่าจะราคาสูงขึ้นโดยเฉพาะหัวหมูค่ะคุณชนะความต้องการมากขึ้นไง
หัวหมูเนี่ยหัวละเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยช่วงปีใหม่มีสิทธิ์จะขยับไปถึงพันหรือมากกว่านั้น
อาจจะเป็นช่วงการไหว้เจ้าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม เออ หลายหลายคนอาจจะทำพิธี
แต่ในข่าวร้ายก็มีข่าวดีนะคะเพราะว่า
เช้าวันนี้ค่ะราคาไข่ไก่คลาหน้าฟาร์มลดลงแผงละหกบาทนะคะก็ทำให้ลดเหลือฟองละสามบาทสี่สิบสตางค์นะคะ
อันนี้คือเป็นเป็นราคาทุนราคาประกาศที่เขาขายแต่ว่าดิฉันเชื่อว่าแต่ละสถานที่ก็จะราคาต่างกันไปเนาะ
ส่วนวัตถุดิบอื่นๆก็ยังคงขึ้นลงตามสถานการณ์บางอย่างขึ้นบางอย่างลงยังไงก็ลองปรับยืดหยุ่นเรื่องของการใช้จ่ายดู
อะ มาดูเรื่องนี้กันหน่อยคลิปนี้เป็นประเด็นดราม่าในกระแสสังคมอยู่เหมือนกันนะ
เรื่องของผู้ชายคนนึงแต่มีเมียถึงสี่คนและในวันที่เมียหลวงต้องมาเจอกับเมียคนที่สี่

แต่สองสามยังไม่มานะเก็บเอาไว้ก่อนหนึ่งเจอสี่แล้วมีคุณผัวอยู่ตรงกลาง

จะเจรจากันรู้เรื่องไหมไปดูบรรยากาศหน่อยฮะ
เลยอยู่ได้ แต่เนี่ยอยู่ไม่ได้ นี่ก็รัก นี่ก็รัก เออ โคตรหล่อเลยนะ เนี่ย

คือว่า จะใช้ชีวิต
จะใช้ชีวิตร่วมกันอะไรอย่างนี้เลยเหรอ สามคนเลยเนี่ยนะได้เหรอ
สรุปใครเป็นใครบ้างงงไปหมดคุณ ชิสา อ่าบอกหน่อยซิ
เจ้าของคลิปคือคนเสื้อเหลืองนะแต่คนเสื้อเหลือง
เขาเป็นพี่ชายนะ เป็นพี่ชายของคุณอ๊อฟเสื้อเขียว
ถูกแล้วคนที่ชื่ออ๊อฟเสื้อเขียวมีเมียสี่คน
อะคนที่หนึ่งคือคุณโรสตามลูกศรสีน้ำเงิน
ส่วนคนที่สี่ ชื่อตาน คือ คุณตานเป็นเมียคนล่าสุดเลย
คลิปนี้นัมเบอร์วันกับนัมเบอร์โฟ มาเจอกัน
หนึ่งกับสี่มาเจอกันโอ้โหแล้วเป็นการเจอกันครั้งแรก
ไม่มีใครรู้มาก่อนค่ะ ถูกต้องฮะเหมือนโดนเซอร์ไพรส์
แล้วเซอร์ไพรส์ยังไงก็ตัวคนที่ชื่อออฟนั่นแหละเรียกมา
ตอนแรกก็อยู่กับโรสแล้วเหมือนกับว่าก็นั่งพูดคุยกับเพื่อน
คงจะดงจะดื่มเหมือนมีอาการเมาหน่อยหน่อยอ่า
รู้สึกอยากจะสารภาพผิดกับคุณโรสซึ่งเป็นเมียคนแรก
ก็เลยบอกกับคุณโรสไปว่า นี่เธอเธอรอแป๊บนึงนะ
ฉันมีบางสิ่งบางอย่างอยากจะคุยกับเธอ
ทีนี้ก็โทรตามคนชื่อตานอะเมียคนที่สี่อะมาเจอนั่นไงอ่า
โอ้โหเท่านั้นแหละเอาดูดูคุณรถพอรู้เท่านั้นแหละเป็นไง
ทนไม่ไหวค่ะ ตบไปหนึ่ง ป๊าบ ได้ยินนะได้ยินเสียงดังแป๊ะนั่นไหม อืม
ไม่ได้จุดประทัดนะ ตบเต็มเต็มเลยครับ เสียงตบนี่แหละค่ะ
ส่วนคุณตานเมียคนที่สี่นั่งอยู่ใกล้นะคะเนี่ยอยู่ฝั่งขวาของคลิปนะเดี๋ยวเราจะแพนไปให้ดู
นี่ นั่งร้องไห้อยู่แล้วบอกว่าเธอไม่ใช่สิ่งของที่นายออฟจะทำอะไรก็ได้
ใช่เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเมียหนึ่งกับเมียสี่เพิ่งเคยมาเจอกันครั้งแรก
แล้วต่างคนต่างก็ไม่รู้ว่าตัวนายออฟ ตัวสามีน่ะ ไปมีคนอื่น เออ ค่ะ เออ
ขนาดคนแรกนะอย่างคุณโรสเขาไม่รู้เหมือนกันนะว่าไปมีสองไปมีสามไปมีสี่แล้ว
นั่นน่ะสิแล้วคนที่สี่คุณคิดดูก็ไม่รู้เหมือนกันอ้าวมีก่อนหน้านี้แล้วมีหลายคนด้วยเหรอ
นั่นน่ะสิจนตัวเธอเป็นคนที่สี่นะคะ เอางี้เรื่องแบบนี้ทีมข่าวของเรา
ต้องขยี้ให้เต็มเหนียว เดินทางไปถึงบ้านของนายออฟเลยฮะ อยากจะรู้ที่มาที่ไป
อ่า ค่ะพ่อหนุ่มหนวดงาม ไปเจอตัวนายออฟคนนี้ฮะ นายออฟอายุยี่สิบเจ็ดปี
ยืนยันว่าไอ้ที่ทำไปทั้งหมดที่ถ่ายคลิปนั่นน่ะเรื่องจริงไม่ใช่คอนเทนต์นะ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
นั่นคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเขาบอกอย่างนี้ฮะวันนั้นนั่งสังสรรค์อยู่กับเพื่อน
แล้วก็โรสเมียคนแรกก็เมานิดหน่อยจวดไปนิดนึง
ก็เลยอยากจะบอกความจริงกับเมียคนที่หนึ่งตัดสินใจโทรเรียกตานมา
สุดท้ายเจรจากันนานสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงนะฮะ โอ้โห โอ้โห ค่ะ
อ้าวสุดท้ายก็ยอมรับกันไปแล้วถามหน่อยสิวันนั้นยอมรับไปยังไงบ้างอะ
ก็ยอมรับกับโรสเมียคนแรกว่าพี่นะมีอีกสองก็คือมีทั้งดรีมและน้ำ
แล้วถ้ารวมตาล สี่คนแล้วนะจ๊ะ ก็เป็นสี่ สรุปคือพี่ออฟเนี่ยมีโรสมีดรีมมีน้ำและตาล
เลี้ยงกันยังไงผมไม่รู้ล่ะแต่มีสี่คนเอางี้ละกันไปฟัง สังคมสังคม
ต้องวิพากษ์วิจารณ์แน่ ถูกต้องพอวิพากษ์วิจารณ์ไปเยอะไปฟังหน่อยว่านายออฟ
เขาจะตอบสังคมว่ายังไงฮะ วันนั้นก็เลยตัดสินใจเลยบอกไปเลยดีกว่ามันจบจบไปมันจะได้
ไม่ต้องเหนื่อยต้องแอบต้องซ่อนอย่างเงี้ยพี่เพราะทุกวันนี้โลกมันโลกมันเปลี่ยนไปแล้วพี่แต่ว่าโลกมันเปลี่ยนไปมันไปไกลแล้วแต่นี้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติถึงคนรอบข้างคนภายนอกจะมองว่าเออเห็นแก่ตัวแต่ผมก็ไม่ ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนั้นผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรเขานี่คนของเรารับได้พอคนภายนอกมันคิดยังไงมองผมเห็นแก่ตัวมั่งมองด่ามั่งอะไร
มั่งผมไม่ได้สนใจผมไม่ได้ไปขอกินว่าพี่เออทำไม่ได้อย่างผมไหมทำได้อย่างผมไหมมีการงานที่ดีเหมือนผมไหม
ก่อนที่จะว่าผมเนี่ยดูตัวคุณก่อนคุณทำอะไรบ้าง
อ้าวเขาก็บอกว่าเออไม่ได้สนใจหรอกผมทำมาหากินสุจริต
แล้วเลี้ยงได้หมดทั้งสี่คนเขาเป็นคนขยันทำงานเขาว่าอย่างนั้น
กลางวันเป็นรายเดอร์ส่งอาหารตอนเย็นดูแลกิจการร้านอาหารแล้วก็มีการเปิดร้านขายใบท่อม
คือเขาก็พยายามบอกว่าเขาก็ทำมาหากินแหละ ก็ดูแลหมดดูแลดีทั้งสี่คนอะ
อ่า มันแล้วแต่คนใช่ไหมเขาบอกว่าแล้วแต่คุณจะมองยังไงก็แล้วแต่คุณ
แต่ผมอยู่ของผมอย่างนี้ อืมแต่ว่ามันก็เป็นมุมมองของคุณอ๊อฟอะเนาะ
เชื่อว่าในสังคมหลายคนโดยเฉพาะผู้หญิงก็ยังไม่ค่อยเห็นด้วยกับคุณอ๊อฟนะ
นะก็คือแบบคุณจะมาคบยังไงสี่คนแล้วจะแบ่งเวลายังไงหรือว่าคุณจะให้ความสัมพันธ์กับใครมาก่อน
เรื่องเวลาสำคัญคุณชิสาถามไปเลย ผู้สื่อข่าวของเราถามในออฟว่าแบ่งเวลายังไงอะ
เขาบอกว่านี่หลักผมอยู่กับโรสอยู่แล้ว อยู่ที่บ้านกับคุณโรส
คนแรกยังไงก็ต้องมาก่อนแต่พอมีเวลาเดี๋ยวผมก็จะออกไปหาคนนั้นหาคนนี้
ให้มันได้รับความรักเท่ากัน
ครบทุกคนและทุกครั้งที่ไปผมก็บอกโรสนะ บอกโรสจ๋าเดี๋ยวจะไปหาคนนี้ ว่า
โรสจ๋าเดี๋ยวจะไปหาคนนั้น หรือ บางครั้งบางคราถ้ายุ่งๆไวๆรีบๆก็อาจจะไม่ได้บอกบ้าง เหรอ
เหรอคะก็หนีหายไปเลย เอ๊ะแล้วจะจะ รวมมาอยู่กันบ้านเดียวกันได้ไหม อะงั้น ไปฟัง
มีโอกาสอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราไปถามภรรยาอะเนี่ยฮะไปถามคุณโรสนะว่า
โรสเรื่องราวแบบนี้พอมันเกิดขึ้นแล้วเป็นยังไงบ้าง
โรสก็เปิดใจกับเราเนี่ยนี่คนนี้เมียคนแรกนะ เออสวย เออ เออสวยนะ ค่ะ
อยากโดนไม่อยากโดน เอ้า โรสเปิด ใจว่าเอ้าถ้าอย่างนี้ ไหนๆ ก็ไปมี มาสี่ คนนั้นใช่ไหม ล่ะ เออ อายุเท่าไหร่ยี่สิบหกอ๋อว่า คบกันมาตั้งแต่อายุสิบกว่า สิ
อีกสามคนที่เหลือ ถ้าอยากจะมาอยู่บ้าน เดียวกัน มาตกลงกัน ว่าจะเอายังไง เพราะว่าเออ
มาลองพูดคุยเจรจาเปิดใจคุยกันโอเคได้
ถ้ามาร่วมด้วยช่วยกันทำมาหากินอันนี้โอเค
แล้วอีกถามอีกสักคำได้ไหมอยากรู้ โรสถามจริง ว่า
ถ้าผัวเราสามีเราจะไปมีอีกคน
จะเพิ่มอีกเป็นคนที่ห้าโรสจะยอมไหมไปลองฟังเสียงฮะ
มีโอกาส อืม พักก่อน ค่ะพักก่อนพี่คิดว่าคงไม่
คิดว่าแค่นี้ ลงกันว่า จะเอายังไงเพราะ ว่าเออเราเปิด ชัดเจนนะพัก ก่อน พักก่อน เออแล้วดูหน้าเอือมๆนิดนึงนะเออ
ว่าแค่นี้ก็หัวจะปวดแล้วอะตอนนี้เธอบอกว่า ขออยู่ นิ่งอยากให้มาคุยกัน
เป็นภรรยาหลวงที่ดีก็พอแล้วนะ แล้วคุณอ๊อฟมีของดีอะไร
ว่าชี้หน้าผมทำไมเรา ชี้ไปทางนู้นสิผมไม่ได้มีอะไรอย่างอ๊อฟ ก็คุณเป็นคนเล่า
เห็นคุณอ๊อฟเขาได้ฉายาว่าขุนแผน สองพันยี่
ดี๋ยวได้เห็นนะคุณอ๊อฟนี่โชว์ของดีให้ดู เขาบอกว่าเนี่ย อะไรอะ
บูชาเขาบอกว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวหรอก

คุณนักข่าวจริงมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับพวกของศักดิ์สิทธิ์อะไรหรอก
มันอยู่ที่การกระทำ

แต่ละคนเท่าเทียมกัน
แม้จะมีเครื่องลางก็ไม่เกี่ยวอะไร

แต่เราจริงใจกับทุกคน มีอะไรก็ให้หมด ให้ได้รักกัน เออเราใจใหญ่ แบ่งปันทั่วถึง
ทุกคน อันนี้พูดพูดแทนในมุมออฟนะแต่ไม่ได้ว่าผมเป็นแบบนั้นไม่เกี่ยว แต่คุณพูดได้ดูออกมาจากใจจากความรู้สึกเลย

คุณเข้าใจหัวอกของคุณสุภาพบุรุษ

ซึ่งไม่ใช่ว่าผู้ชายทุกคนจะเป็นอย่างนั้น
คุณทำไมลิ้นเปรี้ยเหรอคะ

สำคัญที่สุดคืออยู่แล้วมีความสุขหรือเปล่า
ถ้าตรงนั้นมันอยู่แล้วไม่มีความสุข
รู้สึกกดดันแล้วก็ถอยตัวเราเองออกมา

แต่ว่าสำคัญคือคุณต้องรักตัวเองเป็นที่หนึ่งก่อนใช่ไหมใช่
ถ้าถามเขาที่บอกว่าอยู่กันสี่คน

เราคนนอกจะไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะถูกไหม เออถ้าถ้ามีคำถามมีอะไร ยินดีกับเขาไปเลย

แต่เรื่องของการดูแลตัวเองเรื่องของสุขภาพ

มีข่าวออกมานะบอกว่าคนที่ชอบกินชาบู
ปิ้งย่างคุณต้องระมัดระวังให้ดี
มันมีเรื่องที่ออกมาเตือนกันอย่างนี้นะคะว่า
การที่เราไปกิน ชาบูหมูกระทะแล้วมันต้องใช้ตะเกียบคีบเนี่ยนะคะ ยาก ได้เลยครับ
วังนะคะเพราะว่าตะเกียบที่คีบหมูดิบ
แล้วคุณจะมาคีบอาหารใส่ปากต่อนี่มันเสี่ยงอันตรายถึงตายได้
มีโอกาสจะเป็นโรคได้ถึงสี่โรคเลยนะ
อย่างแรกก็คืออาหารเป็นพิษค่ะก็คือเชื้อโรคมันจะเข้าไปในร่างกายแล้วอาจจะติดเชื้อในลำไส้
อย่างที่สองคือพญาติตัวตืดหมู
สามคือเสี่ยงจะเป็นเชื้อไวรัสตักอักเสบอี
และสี่คือโรคไข้หูดับ
แต่มันมีวิธีป้องกันที่จะไม่ให้เกิดได้ง่ายนะคะก็คือเวลาเราไปทานชาบูหมูกระทะ
อย่างแรกล้างมือให้สะอาดก่อนเลยต่อให้เราจะใช้ช้อนใช้ตะเกียบก็ตามต้องล้างมือก่อน
สองคืออันนี้ดิฉันเชื่อว่าหลายคนทำอยู่แล้วแต่ขอย้ำแล้วกันเนาะว่าให้แยกอุปกรณ์ที่ใช้คีบเนื้อดิบกับอุปกรณ์ที่เราเอาคีบใส่ปากเนี่ยแยกกัน ดีครับ
และทานที่ปรุงสุกร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นบางทีแบบทำลวกๆไงรีบนิดนึงเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อแต่ถ้าหมูยังไงก็ทำให้สุก ก็ขอให้สุกแล้วกันดูให้ดีนะ
แล้วก็เลือกรับประทานอาหารที่สะอาดถูกสุขอนามัยนะ หรือว่าถ้าคุณทำทานเองที่บ้านก็ขอให้รักษาความสะอาดล้างผักล้างหมูอะไรให้ดีๆก่อนนะคะก็จะได้ปลอดโรคได้นะคะ อืมครับ
เอาล่ะก็มาฝากเตือนกันแบบนี้จะได้กินอย่างมีความสุขนะครับ เอาพูดถึงเรื่องกินเดี๋ยวจะพาไปสะบัดรอบกรุงวันนี้จะกินของดีของเด็ดจากจังหวัดภูเก็ต เขายกจากภูเก็ตขึ้นมาไว้ที่กรุงเทพเลย จะเด็ดอร่อยขนาดไหนติดตามเลยในช่วงสะบัด รอบกรุงค่ะค่ะ ว้าว อุ๊ย ดี รอบกรุง

แต่อย่างนี้ทางฝั่งของคนภูเก็ตเขาก็มาคอมเมนต์ในคลิปนี้เหมือนกัน
เขาบอกว่านี่ ไม่ได้เรียกอาโปงอา โปง ในกระทะเล็กๆ ของเขาก็ สังเกต เห็นเล่น

อย่างมะพร้าวอ่อนฝอยทองข้าวโพด
แล้วดูสิครับทำออกมาแบบนี้จะไม่ให้กินได้อย่างไร
แล้วถามว่าน่ากินน่าทานขนาดนี้ราคาแพงไหม
เท่าไหร่คะ สามชิ้นสามสิบชิ้นละสิบบาท
อ๋อ ก็มีเหตุผลของเขา ถูก นะมีโอกาสก็ลองไปทานกันดูนะครับคุณผู้ชมครับ
กับร้านร้านนี้นะครับบอกเลยว่าเขาขายอยู่แถวตลาดนัดสายใต้เซ็นเตอร์
มีโอกาสไปกันนะคะส่วนใครนะคะที่มีเด็กลูกหลานอยู่ที่บ้านเนี่ย
เชื่อเลยว่าต้องปวดหัวแน่นอน
เหมือนหนูน้อยคนนี้ค่ะที่คุณครูตั้งฉายาว่าเป็นตัวตึงอนุบาล
ติดตามในช่วงสกิดยิ้ม
สกิดยิ้ม

หนูเป็นผู้หญิงลูก เพื่อนเดินผ่านแล้วงงตัว
เพื่อนก็จะมาหาที่นอนไงเอาไปนอน
แต่น้องหนูตัวตึงคนนี้ค่ะ
ซุกตัวอยู่ในช่องเก็บที่นอนเองเลยอะ
คือก้น เป็นอะไร อุ้ยน้อง
คุณครูบอกหัวจะปวดจริงต้องไปดึงขาดึงอะไรออกมา
บางคนบอกว่านึกว่าตุ๊กตาถูกไหมฮะดูเผินแล้วแบบโอ้โหไม่ใช่คน
โอ้ย แล้วลูกสาวด้วยลูกเอ้ย สนจริงเลยลูก
เก็บคลิปนี้ไว้โตขึ้นจะได้เห็นวีรกรรมของตัวเอง
น่ารักจริงขอบคุณด้วยนะคะติ๊กต๊อกของคุณแจมจังเจ็ดนะคะ ครับ
เด็กน้อยกว่าจะโตเนี่ยคุณแม่คุณครูต้องดูแลอย่างนี้แหละ ใกล้เคียง ลูกคุณเป็นงี้ไหม อะคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเดี๋ยวจะเจอกับน้องจูด้งจูด้งน่ะเขาบุกป่าฝ่าดงไปหาช้างที่นี่เห็นเขาบอกว่าได้อาบน้ำกับช้างด้วยนะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาตาม
กันแบบชัดๆใน คู่ กัดสะบัด ข่าว คู่ กัดสะบัดข่าว กลับมาคุยกันต่อในคู่กัดสะบัดข่าวนะคะตามที่สัญญาเอาไว้เลยว่าวันนี้น้องจูด้งไป

และวันนี้แน่นอนครับผมจะมาดูแลช้างนะฮะนี่เห็นไหมช้างเหล่านี้ต้องบอกว่าที่นี่นะครับ
เขาจะมีช้างป่วยช้างที่แก่ชราเพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีครับที่จะดูแลน้องๆเขาเหล่านี้
ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับไปเลย
และตอนนี้ครับเราก็อยู่กับพี่นิตินะครับพี่ที่ดูแลบ้านชอช้างชราแห่งนี้
แต่ถามหน่อยครับพี่เวลาที่ช้างเขาป่วยเนี่ยเขามีป่วยด้วยโรคอะไรบ้างแล้วเราดูแลเขายังไงฮะ
โรคของช้างที่ป่วยปัจจุบันนี้ก็จะมีถ่ายท้องไม่ได้อย่างเงี้ยท้องอืดอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะมีมะขามอะไรอย่างนี้ให้เขากินเพื่อที่เขาจะได้ถ่ายทองได้ครับ
เห็นบอกว่าข้างในมีการทำอะไรนะฮะช่วยในการรักษา หรืออะไรนะอ๋อ
Grass Ball ครับมันเป็นอาหารเสริมของเฉพาะช้างแก่ที่ไม่มีฟันครับ
ถ้าอาหารปกติที่เราห้อยมันจะไม่ไปบำรุงรักษาทั้งหมด
พร้อมแล้วเราลองเข้าไปทำกราสบอลข้างในเลยไหมฮะ

และตอนนี้เราอยู่ในสถานที่ที่เราจะทำก๊าซบอลกันแล้ว วัตถุดิบครับมีอะไรบ้าง
ต้องมีอาหารเม็ดของช้างครับกล้วยสุกครับเป็นหญ้าบาน่าอ่อนครับ
หญ้าบาน่าอ่อนอันนี้ฮะเขามีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
เพื่อจะลดน้ำตาลในส่วนของสองอย่างนี้ครับก็คือมันเป็นใยอาหาร ที่จะมาเสริมในตรงนี้ครับ ครับฮะ

ก็เริ่มแรกเลยครับเราต้องเทน้ำเข้าไปก่อนครับ

ใช่ครับแล้วก็มาปอกเปลือกกล้วยกันครับ

หลังจากที่เราใส่กล้วยไปในอาหารเม็ดเรียบร้อยแล้วทำอะไรต่อครับ
ขยำครับขยำแบบนี้แหละครับ ขยำให้เข้ากับอาหารเม็ดเลยครับ อ่า
ก็เราจะเอาหญ้าบาน่าลงไปครับที่เราบดไว้ครับ
ใส่ลงไปเลย นี่
ก็ขยำให้เข้ากันอีกรอบนึงครับ

ลูกบอลอย่างนี้นะฮะ เรียกว่า glass ball

นี่แหละครับก๊าซบอลที่เราทำเสร็จแล้วเราจะมาทำให้น้องช้างเขา
สุขภาพดีขึ้นนะครับผม

น้องนโมลูกน้องนโมอ้าปากหน่อยครับ

หนึ่งกิจกรรมที่มาแล้วต้องทำให้ได้
นั่นก็คือการพอกโครนให้น้องช้าง

ทำไมถึงต้องพอกโคนให้เขา

มันจะไปฆ่าแมลงบางชนิด
ที่มันกัดผิวหนังเขาอะครับ

เดี๋ยวเราเจอกันข้างล่างเลยครับ
ต่อไปครับเราจะไปอาบน้ำให้น้องช้างเหล่านี้
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรตามผมมาเลยครับ มาเลยน้องหมา อ่าช่างน้ำ

พาน้องไปอาบน้ำกันครับ
ก่อนอื่นเลยใช้มือเราเนี่ยแหละครับ พักก่อน แรงแรงแน่เลยครับ

วันนี้นะครับสนุกมาก ๆ เลยครับ ได้มาทำ glass ball แล้วก็มา
อาบน้ำให้น้องช้างข้างหลังแบบนี้ด้วย

สามารถมาที่บ้านชอช้างชาลาครับ

ใช่ครับถ้าใครอยากมาก็มาได้เลยนะครับ

เย้

บอกแล้วอย่าให้กินใบกระท่อมก่อนลง

เดี๋ยวเราดูว่าจูด้งจะพาเราไปเที่ยวไหนอีกค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
คุณสามีคุณพ่อบ้านนี่แหละ

สรุปล้างไปล้างมาภรรยาไม่ชอบใจในสิ่งนี้

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน

กลับมาในเบรกนี้มาดูเรื่องราวของบ้านนี้หน่อย

เพราะว่าตัวภรรยาก็ขอความร่วมมือ
ให้สามีล้างพัดลมให้หน่อยสามีก็ไม่ได้อิดออดอะไร
ล้างให้แบบนี้เลยจ้า
ผัวร้องพัดลมครั้งแรก

พังหมดแล้วมั้ง มันต้องถอดถอดตัวนี้ออก เออเดี๋ยวค่อยถอด

เอายังไงคน

อ้าวก็เธอบอกฉันว่าไง

แล้วก็เอาน้ำฉีดฉีด

ที่ฉันให้เธอเป็นคนล้าง
เขาเพิ่งเคยล้างพัดลมครั้งแรก

จะเอาผ้าเช็ดอะไรยังไงก็ว่ากันไป

ขัดถูขัดถูให้เมามันไปเลย

จะทำเหมือนล้างมอเตอร์ไซค์ไม่น่าได้

เคยกับการแบบเอาน้ำฉีดเลยแล้วก็ล้างล้างเขาเคยล้างรถ
ก็ว่าไป คนละแบบ ค่ะมันคนละอย่าง คนละประเภทเออทางงานนี้คงจะต้องซื้อพัดลมใหม่ให้เมียหรอกค่ะ แต่แน่นอนค่ะเราอยากให้คุณผู้ชมได้ดูความน่ารักของน้องแมวว่ายย่ออย่างไทยน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆค่ะ
และรายการต่อไปเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่